ถามหน่อยถ้าเกิดว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้ทำไง

ขี่ไปขี่มาเห็นหัวงูมันโผล่ขึ้นมาค่ะ
ตัวเธอเองบอกว่าทำอะไรไม่ถูกแทบช็อกลมแทบจับนะคะ
ขนาดขาตั้งยังเอามันตั้งมาไม่ได้คุณ

สุดท้ายกลายเป็นสภาพนี้ค่ะ
นั่นไงเห็นไหมเลื้อยไปเลื้อยมาค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าคุณสุพัตราศรีสุนนท์อายุ ยี่สิบเก้า ปีนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ยี่ห้อฮอนด้าซูเมอร์เอ็กซ์สีดำ
ทะเบียน หนึ่งกไก่ต่อเต่า แปดหกศูนย์สี่ ดิฉันพูดชัดไหม
ชนบุรีค่ะขี่ไปทำธุระแต่ระหว่างทางคือบริเวณริม
ถนนสุขุมวิทย์แสนศุกร์ อำเภอเมืองชนบุรีค่ะ
ทำอะไรไม่ถูกคุณผู้ชมไปดูไปฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ
พอมาถึงตรงเนี้ยมันชูคอขึ้นมา ชูขึ้นมาแล้วเราขับรถเลย ใช่ค่ะชูตอนที่เราขับรถเลยค่ะ
นี่เขาอยู่ใกล้ๆมาเอาขาตั้งลง อ๋อ จอดทิ้งรถ

แล้วโผล่มาตอนที่กำลังขี่รถ

ถ้าเกิดว่าคนที่สติไม่ดีเนี่ยคุณเอาจริงนะ

อาจจะกระโดดลงจากรถก็ได้นะ

หลังจากที่ตั้งสติได้ก็โทรรีบบอกแฟนบอกว่ามาช่วยหน่อยเอางูออกไปให้หน่อย
แต่พอมาถึงนะคะก็ยังไม่สามารถเอางูออกไปได้
กระทั่งมีชาวบ้านที่เขาผ่านไปผ่านมามาช่วยอีกแรง
นานกว่าหนึ่งชั่วโมงนั้นฉีดอะไรฉีดน้ำยาฆ่าแมลงค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็มีการถอดชิ้นส่วนรถออกมาด้วยนะคะเห็นตัวงูเนี่ยมันซ่อนอยู่ด้านใน
พบว่าเป็นงูเขียวทางมะพร้าวก็เลยช่วยกันจับออกมาได้
เอามันไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแบบนี้นะคะตัวไม่ใหญ่
แต่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะสำหรับคนที่กลัวงูค่ะ
คุณสุพัตราเองเธอก็บอกว่าเธอก็เป็นคนที่กลัวงูมาก
คือตอนนั้นน่ะไม่ขับแล้วไม่ขี่แล้ว ยอมให้คนเนี่ย
ยกรถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองไปใส่ในท้ายกระบะ
แล้วก็ขนกลับบ้านให้ไม่กล้าขี่ต่อนะคะ
ส่วนนี้งูก็ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแบบนี้นะคะ